ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับมีวัยรุ่นไปเที่ยวงานวัดกำลังจะกลับบ้าน
ปรากฏว่าระหว่างทางครับโดนคนไล่ฟันโดนคนไล่ยิงฮะ
คนหนึ่งเนี่ยโดนยิงเข้าไปกระสุนเจาะเข้าไปตามร่างกายเนี่ยหลายสิบนัดนะฮะ
อาการสาหัสอีกคนหนึ่งโดนฟันจนข้อมือเกือบขาด
เพื่อนคนเจ็บบอกว่าแค่ขี่รถผ่านมาโดนลูกหลงเฉยเลย

เหตุการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นครับภาพวงจรปิด
จับภาพวินาทีตอนที่มีคนวิ่งไล่กันนะฮะ
วิ่งหนีวิ่งตามในมือเหมือนถือดาบด้วยฮะของมีคมอะ
มันสะท้อนแสงด้วยแล้วก็มีเสียงปืนดังเรื่อยครับ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะมีคนขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมานะฮะ
และพูดประโยคว่ายิงยิงเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บนะครับ
เบื้องต้นสองคนโดนฟันข้อมือเกือบขาดหนึ่งคน
โดนยิงอาการสาหัสอีกหนึ่งคน
แล้วปรากฏว่าเพื่อนคนเจ็บอ้างว่าพวกเขาขี่รถผ่านมาแล้วโดนลูกหลง
แต่ในภาพวงจรปิดลองไล่ดูไปพร้อมกันครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณปากซอยเรวดีครับ
อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ห้าทุ่มสามสิบหกนาทีช่วงกลางดึกคืนวันก่อนนะฮะ วัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมาสองคนก็คือที่ใส่เสื้อสีขาว
ก็เหมือนชูอาวุธขึ้นมานะฮะในมือ
จังหวะนี้มือขวาที่ชูขึ้นมาเนี่ยคล้ายกับอาวุธนะครับ

จากนั้นกลุ่มคนเจ็บ
ใส่เสื้อสีส้มนะครับวิ่งตามมอเตอร์ไซคันดังกล่าว
แล้วสักพักหนึ่งก็วิ่งกลับมาทางปากซอยเหมือนเดิมครับ

กลุ่มผู้บาดเจ็บคล้ายตะโกนท้าทายวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่บริเวณในซอย
นี่ฮะลูกศรสีเขียวที่ชี้นั่นคือคนเจ็บนะ
วิ่งย้อนไปที่บริเวณปากซอย
และมีการตะโกนคล้ายเป็นการตะโกนท้าทายหรือเปล่า

มีบางจังหวะเบิ้ลเครื่องรถท้าทายกันด้วยครับ
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงปืนดังขึ้นต่อเนื่องสามนัดไม่รู้ว่าฝ่ายไหนเป็นคนยิงนะฮะ
ทำให้วัยรุ่นที่อยู่บริเวณปากซอยเนี่ยก็คือฝั่งของคนเจ็บนะครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
วิ่งหนีเสียงปืนเข้ามาในซอย
แล้วมีเสียงปืนดังไล่หลังมาอีกสองนัด
คาดว่าจังหวะนั้นนะฮะ
เป็นจังหวะที่คนเจ็บคือคนเสื้อส้มน่าจะโดนยิงกระสุนเจาะเข้าที่ขาอาการสาหัส
มีวิ่งไล่กันไปไล่กันมานะครับคุณผู้ชม
หลังเกิดเหตุบริเวณนี้คนเจ็บที่ใส่เสื้อสีส้ม
ต่อมาทราบชื่อในหนึ่งอายุสิบหกปีครับ
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยประจำจุดแยกติวานนท์

นอนล้มกองแบบนี้เลยสภาพของในหนึ่งเนี่ยโดนยิงด้วยปืนลูกซองกระสุนเข้าที่ต้นขาซ้ายหกแผล

เจ้าหน้าที่เร่งช่วยเหลือแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
หลังจากนั้นตำรวจก็มาตรวจสอบ
เพื่อนของคนเจ็บชื่อในบิวอายุ สิบเจ็ด ปีครับเป็นเพื่อนรุ่นพี่บอกว่าตัวของเขากับคนเจ็บเนี่ยทำงานเป็นไรเดอร์ส่งอาหาร
พอเลิกงานก็ไปเดินเที่ยวงานวัดเขมาพิรตาราม
พอขากลับครับกำลังจะกลับบ้านผ่านปากซอยเรวดี มีกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มคล้ายกับเป็นเด็กช่าง ต้องตรวจสอบว่าใช่หรือไม่
กำลังไล่ตีกันอยู่ เพื่อนผมอะก็คือคนเจ็บอะใส่เสื้อสีส้มคนนั้นก็เลยลงไปดู พอลงไปดูปรากฏว่าอ้าวที่เขากำลังตีกันอยู่อะเข้าใจผิดคิดว่า
เองด้วยใช่ไหมที่เป็นคู่อริอะก็เลยยิงปืนใส่เพื่อนผม เขาก็เลยพาเพื่อนที่โดนยิงแล้วเนี่ยซ้อนท้ายรถมาแล้วขี่มาขอความช่วยเหลือบริเวณจุดแยกติวานนท์ที่มีกู้ภัยประจำอยู่
อันนี้เป็นข้อมูลที่เพื่อนคนเจ็บเล่านะฮะคุณเนติชาวนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบครับและได้หลักฐานสำคัญเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุบริเวณหน้าปากซอยเรวดีครับช่วงประมาณห้าทุ่มสิบเก้านาทีก่อนจะเกิดเรื่องวุ่นวายที่บริเวณปากซอยแล้ววิ่งเข้าออกกันในซอยนะฮะนี่คือตอนห้าทุ่มสิบเก้าจะเห็นกลุ่มมอเตอร์ไซค์ก็คือฝั่งของคนเจ็บเหมือนกับหนีวัยรุ่นอีกกลุ่มมาครับนี่นะฮะ จะมีคนเสื้อส้มขี่มานะแล้วก็คน

ตอนนั้นรถบนถนนก็วิ่งไปมาตามปกตินะครับแต่ว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เขาก็ไม่ได้สนไม่ได้แคร์อะไรนะฮะ หวาดเสียวเหมือนกันนะเนี่ยรถต้องชะลอชะลอเลยกลัวจะชน ค่ะ
ไปดูกันต่อวงจรปิดอีกจุดหนึ่งอันนี้ก็หลักฐานสำคัญ
ในซอยเรวดีครับเป็นภาพต่อเนื่องจากที่ตอนแรกพี่มิ้วและคุณผู้ชมได้เห็นนะฮะ
ที่มีการวิ่งหนีกันแล้วมีเสียงปืนดังขึ้นห้าทุ่มสี่สิบนาที
จะเห็นว่าคนเจ็บวิ่งเข้าไปภายในซอยพร้อมกับกลุ่มเพื่อน
แล้วแอบอยู่ที่ท้ายรถของชาวบ้าน วิ่งเข้ามาในซอยนะฮะ
ไปแอบอยู่ท้ายรถชาวบ้าน สักพักหนึ่งวัยรุ่นอีกกลุ่มขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านเข้ามา
กลุ่มที่ไปซ่อนตัวแอบอยู่ท้ายรถชาวบ้านอะ ยกปืนขึ้นมายิงใส่ไปหนึ่งนัดแต่ไม่โดนใคร
เนี่ยฮะเมื่อกี้ที่ซ่อนอยู่นะ ตรงที่มีผ้าสีเทาๆคลุมนะฮะ
พอยิงไปไม่โดนใครอีกฝ่ายก็เลยยิงสวนกลับมายิงตอบโต้กลับมาฮะตอนประมาณห้าทุ่มสี่
เนี่ย นี่เห็นไหมฮะวงกลมสีแดง ยิงไปแล้วแล้วก็หลังจากนั้นอีกฝั่งก็ยิงสวนกลับมาครับ
วงจรปิดอีกมุมบริเวณเดียวกันเลยจะเห็นว่าหลังเสียงปืนดังขึ้นเนี่ย
กลุ่มคนเจ็บวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากร้านค้าแถวนั้นนะ
สักพักหนึ่งเพื่อนของกลุ่มผู้บาดเจ็บขี่มอเตอร์ไซค์มารับ
เพื่อพาไปขอความช่วยเหลือกับกู้ภัยบริเวณแยกติวานนท์จุดนั้นนะฮะเนี่ยครับ
คุณเนติชาวเดินทางไปที่จุดเกิดเหตุไปคุยกับชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์
ว่าชื่อในโบ๊ทนะครับเล่าให้ฟังเห็นวัยรุ่นกว่าสิบคนทะเลาะกัน
ใช้มีดด้ามยาวถือข่มขู่กันไปกันมามีเสียงปืนดังขึ้น
แป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับเห็นวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง
วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากร้านซ่อมมอเตอร์ไซค
บอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยยังไม่ทันได้ช่วยเลย
วัยรุ่นอีกคนขี่มอเตอร์ไซค์มารับตัวคนเจ็บออกไปแล้ว
ชาวบ้านคนอื่นบอกว่าปกติในซอยนี้ไม่เคยมีเหตุวัยรุ่นทะเลาะกันนะ
เพราะตำรวจจะมาตรวจตราอยู่บ่อย
แต่ว่าหลังเนี่ยความถี่เริ่มน้อยลงแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์วุ่นวายแบบนี้ขึ้นครับ
ก็มีทะเลาะกันมีด่ากันตอนแรกครับแล้วก็เห็นหยิบมีดหยิบอะไรกัน
ไม่แน่ใจนะครับแล้วก็มีเสียงปืนแล้วผมว่ามีลูกมีเด็กเล็กครับ
ผมก็เลยรีบอุ้มลูกผมขึ้นไปบ้านก่อน
พวกเด็กเราก็ไม่คิดว่ามันจะมีอะไร

แล้วก็เริ่มมีการท้าทายกันนะ
อย่างเงี้ยอีกฝั่งหนึ่งก็อยู่อยู่ในซอย
อีกฝั่งหนึ่งก็อยู่ตรงข้ามถนน
ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่สพเมืองนนทบุรีครับ
ไปเจอพ่อของวัยรุ่นที่บาดเจ็บอีกหนึ่งคนครับ ค่ะ
ก็คือท่านนี้นะฮะเสื้อสีแดงเนี่ย
คุณพ่อบอกว่าลูกชายพ่ออายุสิบสี่เป็นเพื่อนกับนายหนึ่ง
ก็คือคนที่โดนยิงและกระสุนเจาะเข้าที่ต้นขาและหน้าแข้งนะฮะ
แต่ว่าลูกพ่อเนี่ยโดนฟันฟันจนข้อมือเป็นแผลเวอะ
อาการสาหัสข้อมือเกือบขาด กำลังอยู่ในห้องผ่าตัด
ลูกชายบอกว่าออกไปหาข้าวกินที่งานวัดแล้วขากลับซ้อนมอเตอร์ไซค์เพื่อน
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยด้วยจู่ถูกฟันเฉยเลย
ทั้งที่ไม่ได้ไปมีเรื่องอะไรกับใครเขาเลย

เขาไปบ้านเพื่อนที่เพื่อนที่เรียนหนังสือด้วยกันเขาไปบ้านเพื่อน
ตามเพื่อนไปแล้วเขาก็งานวัดตรงวัดเขมาก็ใกล้บ้าน
แล้วหลังจากนั้นเขาไปเจอไล่ทำร้ายหรืออะไร
ผมยังไม่รู้ยังไม่แน่ใจยังไม่แน่ชัด

พ่อบอกว่าเหมือนลูกพ่อโดนลูกหลงแต่ก็ยังไม่แน่ชัดยังไม่แน่ใจ

ตำรวจก็น่าจะอยู่ในมือแล้วนะหลักฐานต่าง
พ่อของในหนึ่งฮะก็คือพ่อของคนที่โดนยิงนะครับ

บอกว่าอาการของลูกชายเนี่ยหมอผ่าเอาหัวกระสุนที่ขาออกหมดแล้ว

บอกว่าไปเดินเที่ยวงานวัดกับเพื่อนแล้วขากลับกำลังจะกลับบ้าน
ระหว่างทางถูกกลุ่มวัยรุ่นที่ไม่ได้รู้จักกัน ไล่ฟันไล่ยิงโดยไม่รู้สาเหตุ
เหล่านี้เป็นข้อมูลจากฝั่งของพ่อคนเจ็บนะครับตำรวจบอกว่าจะขอตรวจวงจรปิดทั้งหมดก่อน
เพื่อหาตัวผู้ก่อเหตุและเชิญตัวมาสอบปากคำหากพบว่าใครกระทำความผิดก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
แต่ว่าตอนนี้ถามเพิ่มเติมว่าตำรวจพอจะรู้เบาะแสหรือยัง
พอจะบอกได้ไหมว่าเป็นกลุ่มไหนที่ก่อเหตุตำรวจบอกว่ายังไม่ทราบว่าเป็นกลุ่มไหน